เหตุการณ์นี้ขอตั้งชื่อว่าส้มตำพิฆาต

ผมนานทีเออสาวนี่ชอบนะ

จริงค่ะทานไปเมาส์ไปนะคะ
ส้มตำพิฆาตที่ตั้งชื่อแบบนี้เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
เขานั่งทานส้มตำกับพันรยา
ในขณะที่ทานอยู่เกิดอาการตัวเกร็งขึ้นมา
แล้วก็ชักภรรยาพยายามจะช่วยเหลือแล้วนะคะ

สรุปสุดท้ายสามีคนนี้เสียชีวิตค่ะ
พนักงานสอบสวนตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานีนะคะ
เขาได้รับแจ้งเหตุมีคนเสียชีวิตในบ้านหลังหนึ่ง
ที่ซอยธรรมสุธีสิบนี่แหละค่ะ

ในที่เกิดเหตุพบศพนายน้อยบุญฟักอายุห้าสิบสองปี
คือในขณะที่ไปพบเขานอนหงายอยู่
และปลายเท้ามีเศษอาหารเป็นเส้นมะละกอจำนวนหนึ่งนะคะ
พอไปชนะสูตรตามร่างกายไม่พบบาดแผลใดนะคะ
นางสาวยุพินโควินซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายนี่บอกว่า
ผู้ตายเป็นช่างรับเหมาแล้วก็มีการต่อเติมบ้านพี่สาว
วันนั้นพอทำงานที่บ้านพี่สาวเสร็จเรียบร้อยตอน เที่ยงก็หิว ไปไป
ก็เลยบ่นว่าอยากทานก๋วยเตี๋ยว
ภรรยาก็ไปตามหาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมานะคะ

ก็เลยโทรไปบอกสามีบอกว่าส้มตำปูปูปลาร้าได้ไหมนะคะ
สามีก็ตอบตกลงแล้วก็เธอก็ซื้อกลับไปที่บ้านนะคะ
ระหว่างที่รับประทานกันอยู่ใกล้จะหมดจานแล้วนะ
จู่ค่ะสามีตัวเกร็งขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วก็ชักด้วยต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
ซึ่งคุณยุภาเองรวมทั้งพี่สาวได้ใช้มือพยายามกดที่ด้านหลังนะคะ
ซึ่งปกติแล้วเวลาถ้ามีอาการสำลักเขาก็จะใช้มือทุบที่ด้านหลัง
เพื่อให้อาหารที่ติดอยู่ในลำคอนี่กระเด็นออกมา
ทำแบบนั้นเหมือนกันเส้นมะละกอก็กระเด็นออกมา
แต่ว่าสามีไม่ฟื้นนะคะกลับนอนหงายและเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ฟังพันรยาเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังค่ะ

ก็ไม่มีอาการอะไรเขาก็นั่งอยู่ดีนี่แหละ
ภรรยายืนยันก่อนหน้านี้ไม่มีอาการอะไรเลยจริงนะคะ
แต่ว่ามาเกิดอาการเกรงในขณะที่รับประทานอาหารแบบนี้แล้วก็มาเสียชีวิต
ตำรวจค่ะจะได้มอบศพให้มูลนิ
นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดต่อไป
เพราะภรรยาก็สงสัยครอบครัวก็สงสัยนะคะ
เรื่องต้นทราบว่าผู้ตายมีโรคประจำตัวอยู่นะคะ
ก็คือโรคหัวใจโตค่ะเพราะฉะนั้นรับประทานอะไรนะคะ

แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ